เพราะว่าพี่แจ๊กกะรีนคนสวยของเรา

วันนี้ค่ะแจ๊กกะรีนมีนัดกับเทรนเนอร์ค่ะ

ว่าแต่เทรนเนอร์ของฉันอยู่ไหน

อ้าวนี่มันคุณแฮกคุณไทยคุณแจมทำอะไรกันอยู่คะ
อุ้ย ตายละ

นี่คือบ้านของคุณแท็กนะคะ
ทำบ้านเขาทำห้องเพื่อออกกำลังกายขนาดนี้เลยนะคะบ้ากาม
บ้ากามเหรอคะหรือว่าไง
คือจริงๆผมขี้เกียจออกจากบ้าน อ่า

คือผมไม่ชอบเจอผู้
พี่แอ๊กเล่นตรงไหนดี

เป็นหนุ่มบ้ากามว่างาน บ้ากามนะ
บ้ากามนะ อย่าหายนะ ไอ้ไม่โทรอย่าหายนะ บ้ากรามเลยนะ ถามกันตรงๆ เคยมีส
มาออกกำลังกายที่นี่ไหมคะที่นี่แหละค่ะอย่าให้ดิฉันต้องพิสูจน์รอยนิ้วมือนะคะ ยังครับแต่จริงๆเคยคิด

กลับมาได้ไหม ฉันยังรอ
จะขอทำทุกอย่าง เพื่อ ให้กลับมารัก กันโอกาส เอ๊ะแล้วตอน นี้ คุณเนี่ย ว่าง

สไตล์ ชอบจังเลยแสดงว่าถ้ามีสาวเดินมาเป็นกลุ่มเราก็ได้ ไม่หมายถึงว่า
เราก็ได้รู้จักเขาแยกกันไป ให้เขาเลือกไป

ถ้าไม่มีใครเอาผมเอานะ ก็ล่าสุดเลยค่ะ

อะไรไม่ต้องไม่ต้องชี้นิ้ว

ได้ได้ได้ โอ้นานแล้ว โอ้ไม่ไม่ คุณโบวี่ กลับมาอีกเหรอ

ไม่เหงื่อ ตก เฮ้ยเหงื่อแอร์ไม่เย็น แซวเล่น
เพลงนี้ผม เริ่มจากการที่ผมโพสต์ใน Facebook

เดียจากแฟนเพลงว่า
มีประสบการณ์ความรักแบบไหนบ้าง แล้วซึ่งส่วนใหญ่ที่ที่ส่งมาเนี่ยคือเขา
รู้สึกอยากแก้ไขอยากได้แฟนเก่ากลับมาขอคืนดีอะไรอย่างนี้
ก็ถ้าเลิกไปแล้วผมเป็นผมผมเลิกเลยดีกว่า เราก็เลิกเลยเออคุณแฮกล่ะ ก็รอนะครับ แต่ว่ามันก็รอนานแล้วเหมือนกัน ครับ โอ้เนาะ อันนี้ความคิด ไม่ไม่คือว่าคือมันเป็นการเลิกที่แบบเราอาจจะผิดพลาดไป
เราอยากแก้ไขตัวเองอะไรอย่างเงี้ย โปรดกลับมาได้ไหม ฉันยังรอจะ

นี่เลยค่ะโซโลกีต้าของคุณแฮกค่ะ
ไม่ใช่ไม่รัก แต่อยากบอกว่าเธอช้าไป
ก็ในวันนี้ฉันเองฝากวางหัวใจ
ให้ใครคนหนึ่งที่เขามองเห็นว่าใจฉันมีความหมาย
ในวันที่เธอทิ้งขว้างฉันไป

คิดดีๆ
มันน่าอิจฉาจริงเลย

เห็นแบบกล้ามล่ำของผู้ชายแล้วก็ได้ฟังผู้ชายเล่นดนตรีให้ฟัง
เมื่อกี้พี่แจ๊คนั่งอินเหมือนว่าเขาเนี่ยร้องเพลงให้กับตัวเองเลย

เออเนี่ยนั่งเขินนั่งบิดอยู่นั่นแบบนี้ไม่ชวนน้องบ้างว่าไหม